หนุ่มคนนี้หน่อยดีกว่าไนกี้นิธิดลนะจ๊ะ
ได้ขอแฟนหนุ่มนอกวงการของพี่จักรจันทร์แล้วนะ
เพราะว่าก็เพิ่งรู้ว่าพี่เขาจะแต่งงานก็ตอนที่ถ่ายละครด้วยกันนี่แหละ
ก็เลยมีการส่งกำลังใจไปให้พี่จันด้วยตอนที่ผ่าหัวเข่าอะค่ะ
แล้วสำหรับตัวเองเนี่ยบอกเลยไนกี้บอกว่า
ส่วนที่แซวว่าชอบหญิงก็ได้ชายก็ดี

ฟังทั้งหมดจากปากของหนุ่มไนกี้กันเองดีกว่าจ้า
ต้องบอกว่าจริงผมก็รู้มาเบาแหละ
รู้มาเบาๆนิดนึงนิดนึงใช่นิดนึงแหละ
แต่พี่จันก็จะแบบแบบว่าเขินอาย

แต่ก็ดีใจกับพี่จันทร์จริงนะ

ใช่ผมก็บอกพี่แฟนพี่เข้าใจใช่ไหมเนี่ย
รู้รู้รู้ละครละครเล่นด้วยกันละครอะไรอย่างนี้

แต่ตอนนี้ก็เพิ่งไปผ่าตัดนี่หัวเข่าด้วย

ผมก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับก็ไม่ได้ปิดอะไรนะครับ
ก็ก็มีคนคุยครับมีคนคุยเรื่อยแหละครับก็
เรื่อยๆหลายคนละคะหรือไง

แล้วก็พอไปต่อไม่ได้เนี่ยมันก็กลายเป็นเพื่อนกัน
จะบอกเป็นผู้ชายเหรอไม่ใช่ผู้หญิงครับผู้หญิง
แต่ไม่แน่นะถ้าไม่มีนานเนี่ยเปลี่ยนใจดีไหมเนี่ย
ยังไงยังไงไม่เคลียร์เลย
แต่ก็มีคนคุยอยู่เรื่อยแหละตลอดแหละในเคบอกแบบนี้